กี่ครั้งอีกกี่เคสคะ

พอจะเดาเส้นเรื่องออกใช่ไหมคะ ชนไปนะฮะ นี่นี่จะจะ

ใช่ค่ะครั้งนั้นคุณหมอโดนตำรวจชนเสียชีวิตบนทางม้าลาย
คุณผู้ชมพยาบาลตั้งคันด้วย

เกือบโดนกระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้ชนค่ะ
เห็นอะไรไหมคะด้านบนนะคะ ไฟแดงฝั่งรถใช่ไหมคะ ไฟแดงแล้ว
มอเตอร์ไซค์ก็หยุดแล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์หยุดค่ะ
เจ้าของกล้องหน้ารถหยุดค่ะแล้วรถกระบะตู้ทึบคันนี้
ไม่หยุดค่ะไฟแดงเวลาจะดูไฟแดงเนี่ย
ให้ดูสองจุดถูกไหมฮะตรงทางมาลายก็คือ

คนข้ามเขียวแปลว่าฝั่งรถวิ่งแดง
ซึ่งถูกค่ะเขาควรจะได้ข้ามค่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่ามีอีกคนนึงกำลังจะเดินข้ามมาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้ว่าหวาดเสียวแล้ว
ดูคลิปกล้องหลังรถค่ะ แล้วคิดด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่ารถกระบะคันนี้ อ่า
เปลี่ยนเลนจากขวาสุดเนี่ยมาเป็นเลนกลางจะเกิดอะไรขึ้น

เห็นกล้องหน้ารถหลังรถเมื่อสักครู่ไหมคะ
เห็นไหมคะเปลี่ยนจากเลนขวาสุดมาเป็นเลนกลางเพื่อหลบพี่ผู้หญิงคนนี้
คำถามคือคุณเห็นไฟแดงตั้งแต่หมู่บ้านนู้นแล้วค่ะ
คุณไม่หยุดเหรอเนี่ยค่ะไฟแดงบนหัวคุณน่ะเนี่ยนะคะโอ้
น่าปวดใจนะเห็นอะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ครับ
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะนำกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องหลังรถเนี่ย
มาโพสต์แบบนี้นะคะบอกว่าเตือนภัยเรื่องของการข้ามทางม้าลาย
โดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าของวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
หน้าโรงพยาบาลย่านสวนลุมแล้วพี่ผู้หญิงที่กำลังจะข้ามอะค่ะ
เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลแถวนั้นที่กำลังตั้งคันดูท้องพี่เขานะคะ
ครับ กำลังตั้งคันด้วยค่ะ เห็นแล้วปวดใจมากเลยอะนะคะ อืม
นี่ทางม้าลายอีกแล้วอะ ในเมืองหลวงอีกแล้วอะ ค่ะ เออ
ฝากไว้หน่อยได้ไหมครับคุณผู้ชมคือไม่ต้องรอให้ใครเริ่มหรอก
เราเริ่มด้วยที่ตัวเราเองก่อนเลย ครับ คันอื่นอาจจะไม่หยุด จิตสำนึก ล้วนๆเลย
เรานี่แหละเป็นคนแรกหยุดก่อนเลยเห็น ทางม้าลาย อืม
หยุดไว้ก่อนให้คนอื่นข้ามไว้ก่อนฮะแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ย
อากาศร้อนด้วยแดดร้อนอย่าไปให้เขาเนี่ยยืนรอตากแดดนานเลย
ให้เขาข้ามทางมาลายหน่อยนะครับ